ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

สี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

ที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรักครับ
คุณผู้ชมครับโลกของเด็กคนหนึ่ง
ที่เคยได้ยินทุกอย่างเป็นปกติ
แต่วันหนึ่งความเงียบเข้ามาในชีวิตของเธอ
ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นที่เจ็บปวด
แต่หัวใจของผู้เป็นพ่อและแม่นั้นเจ็บปวดยิ่งกว่า
ยิ่งรู้ว่า มีหนทางที่จะรักษาลูกให้กลับมาได้ยิน
แต่เงินของครอบครัวไม่มีพอที่จะรักษาครับ
แล้วนี่คือเรื่องราวของครอบครัวที่มาขอโอกาสในรายการวันนี้

โตขึ้นสิ่งที่หนูอยากเป็นนั่นคือศิลปหัตกรรมค่ะ
วาดรูปมันเป็นศิลปะที่เราชอบ
การวาดรูปมันทำให้หนูมีความสุข
เขาเคยบอกว่าอยากจะไปวาดรูปที่เมืองนอก
อาจจะเป็นความฝันของเด็กแต่พี่อยากให้ความฝันของเขาเป็นจริงเหลือเกิน
การว่ารูปมันเป็นศิลปะฮัตตกรรมค่ะ
ครัวของผมมีอยู่ห้าคนครับ
คือมีผม มีแฟนผม แล้วก็มีแม่ยาย
ผมก็มีลูกอยู่สองคน
น้องเจมส์ น้องน้ำว้า

อายุ สี่สิบห้า ปีครับ

ค่าแรงวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทครับ

เวลาค่าใช้จ่ายนี้ไม่พอผมก็ไปขอกู้ยืมเงินดอกเขาครับ
เพราะว่าเราต้องอยู่ต้องกินกัน

หมื่นสองครับ
ฉันชื่อน้อยค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปี
ดิฉันทำแหนมเป็นอาชีพเสริมค่ะ

ทำขายแค่พอได้ช่วยค่ากับข้าวที่บ้าน
รายได้ก็บางวันก็มีกำไรมั่งวันละสามสิบสี่สิบบาทแต่บาง

เพราะว่าพ่อทำงานคนเดียวต้องรับภาระคนเดียวค่ะ

ชีวิตครอบครัวเราเริ่มแย่ตอนที่น้องน้ำว้าได้หูหนวกครับ
แต่ก่อนน้ำว้าเขาได้ยินดีกว่านี้
แต่เดี๋ยวนี้การได้ยินของน้ำว้าเขาได้ยินน้อยลง
หนูเริ่มไม่ได้ยินตั้งแต่อายุเจ็ดขวบค่ะ ไปเล่น สงกรานต์ไปเล่นกับเพื่อน ของคนในตัวเมืองสงขลาปีนี้ยังคงคึกคักเฉกเช่นทุกปีนะครับ ซึ่งจะมีการเล่นสาดน้ำเพียงวันนี้วันเดียวเท่านั้นทำให้ทุกคนต่างออกมาร่
สนุกกันอย่างเต็มที่ครับ ซึ่งผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูกันตั้งแต่ช่วงบ่ายของ
พอกลับมาบ้าน แล้วก็ไปบอกแม่ว่า ทำไมฟังไม่รู้เรื่องเลย

หนังสือ เตรียมหรือยังกระเป๋า เสื้อผ้านักเรียนแม่จ๋าสอนกี่ครั้งให้เตรียมนะลูกนะ ต้องเตรียมให้เรียบร้อย เตรียมให้ครบ เดี๋ยววันเปิดเทอมเรา
มารู้สึกทีหลังนะว่าเขาไม่ได้ยิน แต่เรียกแล้วเขาไม่หัน
ปกติก็เลิกงานมาจะเล่นกันผมจะเรียกเขาแต่เรียกแล้วเขาไม่หัน
ก็เลยลองตะโกนดูต้องตะโกนเสียงดังแบบดังมาก
น้ำว้า น้ำว้า น้ำว้า หนูได้ยินพ่อเรียกไหมลูก ผมก็เลยมั่นใจเลยพอไปตรวจก็ จริงๆผลออกมาน้อง หูหนวก
หมอเขาก็แนะนำให้ใส่เครื่องช่วยฟัง
แต่ค่าใช้จ่ายมันก็สูงข้างหนึ่งก็ข้างละหมื่นสาม
หลังจากที่น้องไม่ได้ยิน เขาก็ไม่ค่อยพูด พัฒนาการเขาก็ช้าลง พูดก็ไม่ค่อยชัด คือไม่เหมือนก่อน
ใช้ชีวิตลำบากปากมันช้า ช้าๆเรื่อยๆ จะพูดไม่ออก ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ก็ต้องมา พบหมอไปขอคำปรึกษาว่าต้องทำยังไง
จะให้เขามีความมั่นใจจะให้เขาไปโรงเรียนได้อยู่ร่วมกับคนอื่นได้
โดยที่ไม่ต้องให้เขาคิดว่าเขามีปมด้อยในตรงนี้
เราก็ได้แต่ปลอบอย่าไปคิดมากใช้ชีวิตของเราปกติ
เราเป็นแบบนี้เราก็ต้องสู้
เราต้องพยายามแบบว่า เวลาครูสอนเราก็ต้องดูปากเหมือนกัน
ทุกวันนี้ทักษะในการได้ยินนี่น้อยลงพัฒนาการก็ช้าลง
ประสาทหูมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนขั้นดับ
ถ้าดับไปเลยก็คือต้องผ่าตัดใส่ประสาทหูเทียม
ซึ่งราคามันสูงมากครับ ข้างหนึ่งนี้มันแปดแสนห้าครับ
ถ้าสองข้างเขาตกเข้าไปล้านเจ็ดผมคงไม่มีปัญญาครับ
ให้ตายทั้งชาตินี้ผมก็คงจะหาไม่ได้
ผมทำได้ผมจะทำทุกอย่าง เพื่อให้น้องนี่กลับมาได้ยินเหมือนเดิมครับ
ถึงจะตันก็ต้องสู้ครับเพื่อครอบครัวเพื่อทุกอย่าง
ถ้าเราสู้เรายังรู้อยู่สองอย่างว่ามันจะมีแพ้กับชนะ
แต่ถ้าเราไม่สู้เลยนี่ก็คือเราจะเป็นคนแพ้อย่างเดียว
ถ้าเราไม่สู้เราก็คงจะไม่รู้ครับเราเกิดมาจน
ผมก็เลยต้องสู้ถึงเราจะแพ้ก็ต้องสู้ครับ ประชาธิปไตย ประชาธิปไตย เอาเอามา
เห็นเขาทำงานเหน็ดเหนื่อยนึกสงสารแกนะคะเพราะว่าแกต้องทำเพื่อครอบครัวเพราะว่าครอบครัวมีภาระใช้จ่ายเยอะแล้วก็พ่อเขาอยากจะเห็นอนาคตของน้องน้ำว้า
ทุกวันนี้พ่อแม่ก็ลำบาก หนูไม่อยากให้พ่อแม่ลำบากมากกว่านี้ หนูไม่ได้รักษาหูก็ไม่เป็นไร ขอให้พ่อแม่สบายก็พอ
เมื่อมีเงินสักก้อนหนึ่งผมจะเก็บไว้ ผ่าใส่ประสาทหูเทียมให้น้องน้ำว้า
เพราะว่าถ้าวันข้างหน้าถ้าหูน้องประสาทหูน้องเสื่อมลงเรื่อยๆถ้าดับไปเลยไม่ได้ยินเลยคือไม่ได้รับรู้อะไรไม่ได้แล้ว
นอนอะหยอดไปสี่หยดตามที่เขาสั่ง หลังจากนั้นน้องมาก็นอนหลับไปเลย จ้ะ
พอมาตีสองน้องระบาก็ลุกขึ้นมาแล้วน้องระบา
ก็ร้อง แล้วก็อ้วกเต็มที่นอนนะคะแล้วน้องบ้าก็บอกว่าเจ็บ

ก็ร้องลั่นจนคนข้างบ้านก็บอกลูกเป็นอะไร
ตอนเช้ามานี่คือแตะหูเขาไม่ได้เลยคือมันบวมหมดแล้ว
ค่ะแล้วแม่กับพ่อก็พาไปหาหมอคนเดิมค่ะ คือเขาใช้เครื่องดูดที่หูน้องก็ไม่ได้ยินอีกแล้ว เขาเริ่มพูดไม่รู้เรื่อง
แล้วล่ะแต่ว่าแม่ไม่แน่ใจ แม่ไม่แน่ใจว่าไม่ได้ยินแม่ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมทำไมมันเหมือนกับ
คนไม่ได้ยินจังเลยอะ พ่อก็เคยทดสอบน้อง ทำยังไงครับพ่อ เคยครับ ผมก็เคยเคยเรียกเลิกงานมาผมก็จะเรียกก็จะเรียก
ทุกวันประมาณเดือนหนึ่ง ผมเรียกเรียกเขาก็ไม่หัน เห็นบอกว่าทำกระป๋องร่วงอะไรร่วงอย่างนี้
กระป๋องปลาให้เขาได้ยินนะ

ก็ลองปลาดูซิว่าน้ำว้าจะได้ยินไหม

แม่ไม่อยากจะเชื่อว่าน้องน้ำว้าจะหูหนวก
จ๋าถามหน่อยสิว่าตอนนี้การได้ยินของน้องน้ำว้าเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้เขาบอกว่าคุณแม่สังเกตเขาอะค่ะ

เพราะว่ามันเขาบางทีเราพูดเนี่ยเขาเหมือนจะไม่ได้ยิน
แต่ว่าคุณแม่ถามว่าน้องบาสใส่เครื่องช่วยฟังอยู่

แต่แม่สังเกตดูแล้วเขาไม่ค่อยได้ยิน
เพราะว่าการได้ยินมันจะน้อยลงไปเรื่อยคุณหมอบอก

หมอแนะนำว่ายังไงบ้างครับว่าการดูแลรักษาน้อง

ข้างละแปดแสนห้า ค่ะ ไม่งั้นลูกก็จะไม่ได้ยินตลอดทั้งตลอดชีวิตคุณ

ไม่ท้อครับสู้เราสู้ดีกว่าเราไม่สู้ครับ
ถ้าเราสู้เราก็ยังมีโอกาสถ้าเราไม่สู้เลยเราก็แพ้อย่างเดียวครับ
เพื่อลูกเพื่อครอบครัวผมก็ทำทุกอย่าง

ไม่เคยเลยค่ะ

เพราะว่าหนูเห็นสีสันสวยงามของโลก
เห็นอะไรสีอะไรสีฟ้าสดใส
ก็ทำให้สดใสอะไรอย่างนี้
หนูชอบมันอะหนูก็เลยแบบว่า
ก็เลยเอาไปวาดติดบน
กำแพงบ้าง ติดตรงที่บ้านบ้างให้มันดูสวยงาม
แม่ขอหนูก็จะวาดให้ ใครขอหนูก็ทำให้
ปกติแล้วเนี่ยน้ำว้าจริงไม่ได้มีพรสวรรค์มาตั้งแต่กำเนิด
พอเขาหูไม่ได้ยินเขาวาดภาพเลย

เขาก็เริ่มได้ประกวดวาดภาพที่โรงเรียน

ได้ทุกเหรียญทองทุกปีปีนี้เขาได้ระดับชาตินะคะ

รูปใครลูกแป้งค่ะ น้องแป้งเป็นใครครับ
เป็นลูกสาวคุณพี่ชายาค่ะ
นี่คือรูปน้องแป้งนะครับเห็นนั่งวาดอยู่

เหมือนจริงเขามีจินตนาการที่ดีมากเลยนะครับ

อันนี้ในหมวดของพิธีกรนะครับ
ส่วนในหมวดของศิลปินและดารานักร้องนะฮะ

ของแท้ในเอ็มวีต้องมีปลอยหวานครับ

อะไรที่ว่ามันเกี่ยวกับการที่วาดรูป

หนูใช้สีสีอะไรอะลูกสี

เป็นสีน้ำหรือว่าจะเป็นสีแบบ
ทาบ้านทาบนหลังคาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวสีทาหลังคาบ้านนี่หนูจะปีนขึ้นไปทาเลยเหรอลูก เขาเอามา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

ให้พ่อแม่ เพื่อจะได้ อยู่เย็นเป็นสุข

แต่หนูขอแบบว่าไม่ไม่ท้อแล้วกันแต่ว่าหนูอยากจะทำให้ได้

เจมส์นะลูกอยู่กันมาสองคนพี่น้องอะ
ก็เห็นกันมาตอนวัยเล็กเขาเป็นเด็กยังไงลูกน้องสาวคนนี้
นิสัยดีครับใช้ง่ายพูดง่าย

ล่าเริงก็เล่นตามวัยของเขา ครับ

พ่อก็เลยต้องเป็นเสาหลักของบ้านในตอนนี้

ผมทำงานโรงงานครับตอนนี้

ก็แล้วแต่บางทีถ้ามีโอทีก็ ทำต่อไปอีกแปดชั่วโมงเป็นสิบหกชั่วโมง

ก็อยากเก็บเงินไว้ให้ลูก

ก็ซื้อเครื่องซื้อถ่านก็ความค่าอยู่ค่ากินทุกอย่างของเขา

แล้วเห็นบอกว่าซื้อเครื่องหนึ่งละค่าใช้จ่ายนะที่เป็นหนี้แล้วก็ต้องขอมา

อาทิตย์ละสามร้อยห้าสิบนะคะ ฐานของน้องเนี่ยฐานเครื่องช่วยฟัง
รื่องนี้ถ้าชื้นก็ต้องเอาไปล้างเอาไปอบ

เห็นบอกว่าเวลาน้องใส่นานแล้วมีปัญหาเหมือน
เป็นสนิมเป็นสนิมแล้วก็คันน้องจะคันหูอยู่บ่อยเลย
ถึงจะไม่โดนน้ำก็เป็นสนิมเหงื่อ
พ่อครับถามพ่อหน่อยสิจริงแล้วพ่อมีลูกสาวคนนี้ พ่อตั้งความฝันไว้ว่ายังไงบ้าง
ผมอยากให้เขาหายเป็นปกติ แล้วก็อยากให้เขา มีอนาคตที่ดีครับ
เหมือนกับคนทั่วไปปกติครับ
จ๋าวันนี้ถ้าพูดถึงว่าได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ยอยากเอาไปทำอะไรครับ
จะเก็บไว้เผื่อวันข้างหน้าน้องจะต้องผ่าตัดใส่ประสาทหูเทียมอะค่ะ
เพราะว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งวันใด

เมื่อน้องสูญเสียการได้ยินนะครับ
จะต้องได้รับการผ่าตัดโดยด่วน
ก็คือต้องใส่ประสาทหูเทียมเข้าไปเลย
เพราะถ้าทิ้งระยะเวลาให้หูน้องบอด

ถ้าปล่อยก็เท่ากับทิ้งเขาไปทั้งชีวิตเลย
ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะครับ

ศาลในการผ่าตัดแก้ไขปัญหาหูของน้องน้ำว้านะครับ

ไม่รู้ว่าชาตินี้จะมีโอกาสได้หามาจากไหน
เพราะลำพังเงินที่จะกินกันในแต่ละวันแต่ละเดือนนั้น

เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องน้ำว้า

ว่าจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้มากน้อยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ระหว่างน้องเจมส์และคุณยายปิ้ง